เหตุการณ์ต่อไปนี้นะฮะเป็นเรื่องเป็นคดีความแน่นอน

เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าการ์ตูน

ถึงขั้นกับแต่งงานก็มีจดทะเบียนก็มี
ล่าสุดเนี่ยสภาการพยาบาลเอาชื่อเธอไปเช็คในระบบ
ไม่พบว่าเป็นพยาบาลเลยครับ
แน่นอนแอบอ้างแล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้ด้วย
ย้อนความนิดนึงว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
มีการโพสต์แฉผู้หญิงคนนี้อ้างชื่อว่าเธอชื่อว่าการ์ตูน
มีพฤติกรรมแต่งตัวเป็นพยาบาล
แล้วบอกว่าทำงานในโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการไปแต่งงานกับผู้ชายในเครื่องแบบเป็นตำรวจด้วย
ทีมข่าวก็เลยไปเจอครอบครัวหนึ่งที่เคยตกเป็นเหยื่อว่าอย่างนั้นเถอะ

ไปคุยกันกับคุณอ้อมคุณอ้อมเป็นพี่ชายของทหารนายหนึ่ง
ซึ่งเคยถูกการ์ตูนหลอกให้ไปคบกัน
เขาก็บอกว่าการ์ตูนเนี่ยหลอกน้องชายเขา
ตอนนั้นเนี่ยนะนะฮะเขาทำงานเป็นสาวชีเบย์อยู่ที่ลบบุรีนะครับปี สองพันห้า
พอช่วงปลายปีหกสองเนี่ยน้องชายไปกู้เงินมาสามแสน
ไปดาวน์รถให้กับผู้หญิงคนนี้หนึ่งคัน
ซื้อทองให้โอนเงินให้คือขอแต่เงินว่ากันเถอะ
ระหว่างคบกันน้องชายเขาบอกว่าเริ่มทนไม่ไหวแล้ว
เอาแต่เงินสุดท้ายน้องชายกลับบ้าน
เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ครอบครัวฟัง
ถึงรู้ว่าโอ้ยถูกผู้หญิงหลอกแน่
แล้วก็พยายามติดต่อขอรถคืนการ์ตูนต่อรองถ้าอยากได้รถคืน
เอาเงินมาหมื่นนึงต่อไปต่อมาเหลือห้าพันครับ
สุดท้ายได้รถคืนกลับมาเพิ่งจะได้นะยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็แต่สิ่งเดียวที่ทางบ้านต้องการคือรถต้องการรถคืนต้องการรถคืน
ตอนนั้นก็เหมือนจะไม่ยอม เหมือนจะไม่ยอม น้องการ์ตูนก็ต่อรองว่า
ถ้าจะมารถต้องเอาของหมื่นนึงแต่ทางบ้านต่อรองเหลือ
ผมก็นัดไปเอารถที่แถวโรงพยาบาลแถวแถวโรงพยาบาลปาโลเกษตรใช่ ก็นัดเอารถ
ผมก็โอนเงินให้ตรงนั้นห้าพันก็เอารถกลับมา
เมื่อสองวันก่อนนะคุณผู้ชมการ์ตูนเนี่ยทักไปหาอดีตแฟนคนนี้
ที่เป็นทหารเนี่ยประมาณว่าคุณเอาเรื่องนี้ไปประจานฉันใช่ไหม
น้องชายก็บอกไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยคือไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
อย่ามายุ่งอะไรกันแบบนี้แต่การ์ตูนเขาคิดว่าเป็นน้องชายเขาเป็นคนแฉอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็บอกต่อว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยนะการ์ตูนเคยคบผู้ชายมาแล้วห้าคน
รวมคนปัจจุบันด้วยนะที่เป็นตำรวจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาคบคนในเครื่องแบบทั้งหมดเลยนะ
เออเขาจะเลือกคนที่อายุประมาณเดียวกันเนี่ยยี่สิบสองสักประมาณไม่เกินสามสิบเนี่ย
คนแรกเป็นทหารเกณฑ์คนที่สองเป็นทหารยศในสิบอันนี้แต่งงานเลยมีการจดทะเบียนสมรสกันด้วย
คนที่สามเนี่ยนะก็น้องชายเขาเป็นทหารคนที่สี่เป็นทหารอีกอยู่ปลาจีนเขาไปเจอกันตอนไปดื่มเหล้า
แล้วการ์ตูนไปอ้างว่าคือฝ่ายผู้ชายไปทำแหวนเขาหักเรียกเงินค่าซื้อแหวนใหม่
แต่ผู้ชายคนนั้นไหวตัวทันก็เลิกกันไปส่วนคนสุดท้ายคนล่าสุดเนี่ยเป็นตำรวจที่มีภาพถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ย
แล้วก็บอกว่ามีการจดทะเบียนสมรสกันด้วยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง
รวมทั้งหมดตอนนี้ห้าคนนะฮะแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติมกว่านี้หรือเปล่ายังไม่ทราบนะฮะ
ทางด้านนางสาวทัศนาบุญทองซึ่งเป็นนายกสภาการพยาบาลเนี่ยบอกเลยว่า
มีการเอารายชื่อของการ์ตูนไปตรวจสอบแล้ว
ไม่พบชื่อของการ์ตูนในระบบของพยาบาล
ได้สอบถามไปยังสถาบันการพยาบาลที่การ์ตูนบอกว่าเขาไปเรียนจบมาแล้วเนี่ย

นั่นหมายความว่าเธอแอบอ้าง
ตอนนี้สภาการพยาบาลและสถาบันพยาบาลได้ให้ฝ่ายกฎหมายกำลังดำเนินคดีกับการ์ตูนแล้ว
แอบอ้างเป็นผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาล
มีความผิดตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด พรบวิชาชีพและฐานความผิดเสื่อมเสียแก่ผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาล

จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงาน

ถ้าพบว่าการ์ตูนแอบอ้างจริง

และกระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเอง

ตามปอาญามาตราหนึ่งร้อย

ล่าสุดพยายามติดต่อการ์ตูน

ก็ยังไม่รู้ว่าการ์ตูนเขาพร้อมจะชี้แจงหรือไม่อย่างไร

ว่าเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหน